และในช่วงสงกรานก็มีเหตุทะเลาะวิวาสของวัยรุ่นอีกเหตุหนึ่งนะครับ

ไปเล่นน้ำสงกรานวันไหลที่บางแสน

ก็นำไปสู่การทะเลาะวิวาสกับวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง
สุดท้ายก็ยังตามไล่ล่าแล้วก็ปิดถนน
เพื่อดักทำร้ายฝ่ายตรงข้ามจนเสียชีวิตไปหนึ่งคน
ล่าสุดตำรวจภูทรจังหวัดฉะเชิงเซา
กำลังเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุในครั้งนี้
ที่พบว่ามีมากกว่า หนึ่งร้อย คนเลยทีเดียวครับ

ที่อ้างว่าไม่ได้เป็นฝ่ายรุมทำร้าย
นายเชิดศักดิฤทเดชอายุ สิบเจ็ด ปี

บริเวณริมถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่สี่สิบเก้า

ที่อ้างว่าเสียหายจากการเป็นฝ่ายถูกยิงใส่
ในเพจใบกล้วยคลับไทยแลนด์ด้วย
เพจนี้เปิดขึ้นตั้งแต่เมื่อสองปีก่อน
ระบุจุดประสงค์เพื่อใช้เป็นที่นัดหมาย
พบปะและแนะนำตัวของสมาชิกในแก๊ง
แต่หลังจากที่ปรากฏเป็นข่าว
มินของเพจได้ทยอยลบภาพของสมาชิก

คำให้การของเพื่อนผู้ตายที่ระบุว่า
รวมกลุ่มกันประมาณ สามสิบ คน ใช้รถกระบะ สาม คัน
เดินทางไปเล่นน้ำสงกรานต์วันไหลบางแสน

แล้วเกิดมีปากเสียงกับวัยรุ่นแก๊งใบกล้วย
กว่า หนึ่งร้อย คนที่ขับรถยนต์มา เจ็ด คัน

ล่วงเข้าเวลาประมาณตีหนึ่ง
จึงเดินทางกลับโดยใช้เส้นทางบางนาตราด

ซึ่งจอดรถปิดถนนช่องทางด่วน
ขับเบี่ยงออกเลนคู่ขนานเพื่อหนี

เกิดการประจันหน้าและทะเลาะกัน

ยกเว้นนายเชิดศักดิ์ที่วิ่งสะดุดก้อนหินล้มลง
ทำให้ถูกรุมตีและแทง
ระหว่างนั้นอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเศร้า

ได้พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือนายเชิดศักดิ์

จนต้องขับรถหนีเพื่อเอาชีวิตรอด
มาเห็นมาเห็นแล้วเขาตีกันแล้วผมก็จอดดู
พอมีคนเจ็บผมก็ วิ่งมาวิ่งจะวิ่งมาดูแล้วเขาไล่ตีผม ไล่ อ่า
จะไล่ตีผมผมก็เลยหนีไป

ถึงถึงนู่นครับกมที่เท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจครับที่สาม

เจอเกือกม้าพอดีครับ ยูเทิร์นกลับรถผมก็เลยกลับรถ

นางกมลฤทธิเดชอาของนายเชิดศักดิ์เปิดเผยว่า
หลานชายได้ขออนุญาตไปเที่ยวบางแสนกับเพื่อน
ซึ่งได้พยายามห้ามปรามเพราะเป็นห่วงสุขภาพ
จากอาการป่วยด้วยโรคหอบแต่หลานก็ไม่ยอมเชื่อ
บาทเขาบอกอาหนูขอตังค์เราก็ยังบอกว่าปอน อย่าไปเลยเดี๋ยวมันจะมีเรื่องกันนะลูก เขาบอกอาหนูไปเที่ยวเฉยๆหนูไม่มีเรื่องหรอกเขาบอกอย่างเงี้ย เขาก็เล่นเฟซว่าเขาไปเที่ยว เท่านั้นฉะนั้น แล้วเรามารู้อีกที

ล่าสุดตำรวจภูทรบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ได้เร่งสืบหาข้อมูลของสมาชิกแก๊งใบกล้วย
และเร่งสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์
รวมทั้งเก็บลายนิ้วมือจากของกลาง
ที่ใช้ทำร้ายนายเชิดศักดิ์จนเสียชีวิต

มีทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยสิบ คน
ซึ่งตำรวจได้ภาพของกลุ่มคนร้าย
ขณะกำลังเล่นน้ำสงการที่บางแสน
กำลังอยู่ระหว่างการขยายผล
และเร่งติดตามคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
รวมทั้งประสานข้อมูลกับตำรวจในพื้นที่ใกล้เคียง
ที่คาดว่าสมาชิกแก๊งใบกล้วย
จะหลบหนีไปกบดานอีกทางหนึ่งด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน